สถานการณ์ในฮ่องกงตอนนี้ดูจะตึงเครียดขึ้นอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่พนักงานของร้านหนังสือ
ที่ขายหนังสือวิจารรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่
และเป็นหนังสือต้องห้ามซึ่งก็ได้ถูกทางการจีนจับตัวไป
ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าถูกบังคับให้พูดตามบทในการแถลงข่าว

ให้รัฐบาลจีนอธิบายต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
พวกเขาถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของชาวฮ่องกง
พักการเมืองใหม่ของแก่นนำขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยฮ่องกง
เดินขบวนไปยังสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำฮ่องกง
เพื่อประนามการจับกลุ่มตัวพนักงานร้านหนังสือจำนวน ห้า คนเมื่อปีที่แล้ว
เดินขบวนครั้งนี้นะครับมีขึ้นเพียงวันเดียวหลังจากที่ในแลมวิงคี
หนึ่งใน ห้า ของพนักงานร้านหนังสือที่ถูกจับออกมาเปิดเผยรายละเอียดในเรื่องดังกล่าว
โดยในแลมระบุว่าเขาถูกจับเมื่อเดือนตุลาคมที่เมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน
ก่อนที่จะถูกนำตัวขึ้นรถไฟและเดินทางเป็นเวลา สิบสี่ ชั่วโมง
ยังเมืองหนิงโปมณฑลเจอร์เจียงทางตะวันออกของประเทศ
หลังจากนั้นจึงถูกขังอยู่ตามลำพัง
และถูกสอบสวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับการขายหนังสือต้องห้าม
จากนั้นก็ยังถูกสั่งห้ามติดต่อกับครอบครัวหรือว่าทนาย
และก็ถูกจับตาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปเมืองเฉากวน
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพนักงานร้านหนังสือ สี่ ใน ห้า คนที่จีนควบคุมตัว
ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ยอมรับว่าถูกจับเพราะขายหนังสือผิดกฎหมาย
แต่นายแรมเปิดเผยว่าเป็นการถูกบังคับให้พูดตามบทที่เขียนเอาไว้
แลมยังกล่าวด้วยว่าการคุมตัวครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ของชาวฮ่องกงอย่างเห็นได้ชัด
และต้องการที่จะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความปลอดภัยส่วนบุคคลก็ตาม
โดยในตอนนี้ก็เหลือเพียงนายกุ้ยหมินไห่เพียงคนเดียวที่ยังอยู่ในการควบคุมตัวแม้จะไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
และยังช่วยยืนยันถึงปฏิบัติการข้ามแดนของเจ้าหน้าที่จีน ในการติดตามไล่ล่าคนขายหนังสือเหล่านี้ด้วย
ขณะที่โฆษกระทรวงการต่างประเทศของจีนยืนยันว่าการจับกลุ่มตัวในแหลมไม่ได้เป็นการละเมิดกฎหมายแต่อย่างใด
แต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับกรณีของนายลีปอ หนึ่งในพนักงานที่สงสัยว่าถูกเจ้าหน้าที่เข้ามาจับตัวจากฮ่องกงข้ามแดนไปยังจีน